ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีม
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจ
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
การแข่งขันผ่านไปแล้วครึ่งทาง
ตอนนี้ทีมลูกครึ่งอีสานใต้
ทำคะแนนทิ้งห่างสิบต่อ

การแข่งขันคงจะรู้ผลตั้งแต่ยังไม่จบเกม

เหลืออีกสิบยกเท่านั้น
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขันของเด็กซ่าเสียงดี
ที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดในร้องได้ยกกำลังซ่า
คณะกรรมการรออยู่แล้วครับคุณผู้ชมครับ
พี่หอยพี่ไอและพี่ตั๊กสวัสดีครับ

ซ่าทั้งสองทีมพร้อมแล้วครับคุณผู้ชมครับ
เราขอเปิดศึกในรอบที่สามยกที่หนึ่ง
ขอเชิญพบกับเด็กซ่าทั้งสองทีมครับ
รอบที่สามแข่งขันกันทั้งหมดเก้ายก
โดยรอบนี้จะเพิ่มเป็นสองคะแนน
และกรรมการมีสิทธิ์ยกกำลังซ่า
ให้กับทีมที่ประทับใจได้คนละหนึ่งครั้งตลอดการแข่งขัน
ซึ่งทีมที่ได้สิทธิ์จะชนะในยกนั้น
พร้อมได้คะแนนแบบยกกำลังคือสี่คะแนน

กรรมการจะยกค้อนมาใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าให้กับทีมไหน
ลูกแซค เดินทางมาถึงรอบสุดท้ายแล้วเป็นไงบ้างลูกลูกของเรา
บอกได้เลยว่าหลังนับจากยกนี้นะครับมันจะเข้มข้นและดูเดือดมากขึ้นครับ
เพราะว่าในยกที่ผ่านมาครั้งที่ผ่านมา

นับจากยกนี้เขาจะได้กลับมาล้างตากันอีกครั้งหนึ่งครับ
เอาสิถ้าอย่างนั้นเราก็เปิดศึกเลยดีกว่า
ครับ ใครจะเป็นคนเปิดศึกในยกนี้ครับ

เพราะฉะนั้นเด็กซ่าที่เหลือเชิญประจำที่ห้องเด็กซ่าครับ

ในยกนี้นะครับจะเป็นศึกเพลงคนโสดปะทะป๊อปแจ๊ด

ในรอบนี้นะครับทั้งคู่เนี่ยมาร้องเพลงก็เคยเจอกันมาแล้วนะครับ

เฮ้ยมาเพลงเร็วแล้วอะ

แต่เราก็คอมเมนต์ไปนะในเรื่องของการร้องเพลงเร็วเนอะ
เดี๋ยวดูซิว่าดูนี่จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมเนาะ
คุณพ่อสอนลูกสาวบ้างไหมในเพลงนี้
ส่วนมากแล้วผมจะสอนเรื่องเทคนิคเรื่องการเต้น
ถ้าเกิดว่าเราใช้แรงเต้นเยอะคือการใช้เสียงบางทีเราอาจจะผิดพลาด
เพราะฉะนั้นบางครั้งบางคราวที่เรารู้สึกเหนื่อย
เราอาจจะผ่อนการเต้นมาเป็นการใช้เสียงให้เยอะอะไรประมาณนี้ครับ
เขาก็ติวลูกเขามาดีนะ อ่าสอนถูกด้วยถูกใช่ไหมฮะคุณครูครับ นะครับแต่นี่น้องคุณละลูกไตคุณครับ พอสอนถูกด้วย ถูกสิคะ
วันนี้แต่คุณมาในบทเพลง ทั้งรู้ก็รักครับ รู้รู้เธอนั้นมี เจ้าของ อุ้ยยา โอ้โห เนาะ โอ้เพลงนี้เป็นเพลงที่เราคิดถึงมากเลยอะ ผู้ชายอบอุ่น เธอ ถูก เฮ้ยไม่ ได้ฟังเพลงนี้นานแล้ว นะ เพลงชั้น ครูอีก
เราไม่ต้องเต้นเยอะก็ได้อะไรเงี้ย เอออะไรเงี้ยอย่าง เช่นว่า อ่า อ่า

เออะใจเอะใจ อะไรลูก

ไม่ได้ใส่จนเลอะเทอะมันก็ต้องเลือกที่ต้องใส่ด้วย

ถ้าใส่หลายเนี่ยมันจะเป็นแนวดนตรีพวกสกาเกินไป

บางลีลาต้องขอโทษบางลีลาต้องคนโสด

ฮิฮิฮิฮิฮิฮิฮิฮิฮิฮิฮิ

เด็กอาจจะงงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูช่วยยกมือเป็นสัญญาณได้ไหม

ลองได้อะเดี๋ยวไปจับยกมือแล้วลุกค่อยใส่นะ

ใส่ยิ่งใช่ไหมคะ เออ อะ

โปรดทำความเข้าใจ

จึงโหลดเพลงมารอสาย

โอ้ย น้องมันดูเหมือนมีธุระ
มัน มันฮิฮิฮิสั้นไปนิดนึง
มันต้องฮีอะไรแบบมันต้องแบบ
ฮิสั้น ฮิยาว ถ้าเป็นคนจันทร์ก็จะ

ใส่ฮะอะไรอย่างงี้ เออ ฮะก็ได้ฮู้อะไรก็ได้อะไรเงี้ย กรูมันก็ได้เออแล้วแต่ไม่ต้องฮิอย่างเดียว
ก็ได้ลูก ถ้าเกิดว่าเป็นเป็นอย่างนี้

บางลีลาต้องขอโทษ บางอารมณ์ของคนโสด โปรดทำความเข้าใจ ไม่ต้องการทำให้โกรธแค่รู้
เพลงมารอสาย เพราะว่าเคยอกหัก

อ้อมแขนมีคนรอขอบายบาย

คุณคุณเหมือนให้อาหารนกเขา เพราะว่าเคยอกหักจากการรักคนมีแฟน อ้อมแขนมีคนรอขอบายบาย

มันจะมีช่วงจังหวะที่ดนตรีสโล่อะไรอย่างนี้นะ
ได้หมดนะลูก นะ แต่ ถ้ามันมีอีกอันหนึ่งนะ ดูแบบเท่และน่าสนใจคือ อะไร ครับ

ลองดูถ้าพี่ชี้ปั๊บมาตกเลยนะ
ฮินะ กรู อ่า ที่กลางคืออ่า

บางลีลาต้องขอโทษ บางอารมณ์ของคนโสด
โปรดทำความเข้าใจ

แค่รู้ว่ายังโสดจึงโหลดเพลงมารอสาย

พอแล้ว

ฉลาดเก่งมากนี่ก็อย่ายอมแพ้สิลูก
เรามาในบทเพลงช้ามันจะมามันก็ไม่ได้
รู้รู้เธอนั้นมีเจ้าของ
กรูได้ไหม เอากรูได้พี่ตั๊กเขาได้ ครู่ในเพลงนี้เหรอ เอามา
รู้รู้เธอนั้นมีคู่ใจ
กรู
นี่จริงแล้วเนี่ยนะเป็นการรีแล็กแล้วผ่อนคลายนะลูกนะ
รวมทั้งการเป็นศิลปินนักร้องก็อย่างที่
ลูกว่าจะเห็นศิลปินรุ่นใหญ่ที่เวลาขึ้นเวทีมา
เขาทำไมร่องไปแล้วแบบเฮ้ฮะ
อะไรอย่างนี้ลูกคือเป็นการกระตุ้นคุณผู้ชม

เปิดศึกในรอบที่สามยกที่หนึ่งครับ
ใครจะเป็นผู้เปิดศึกก่อนครับ

น้องเพลงครับเพราะฉะนั้นไตรคุณประจำที่ครับลูก
อุ่นเครื่องให้หายตื่นเวที
แถมได้เทคนิคการประคองพลังเสียง
ช่วงหน้าเด็กทั้งสองทีม
ต้องมาแข่งกันในรอบที่สามยกที่หนึ่ง
รักใครชอบใครส่งกำลังใจมาได้เลยนะครับ
ไม่มีสัญญาณตอบรับ จากเลขหมายที่คุณเรียกในขณะนี้ คนมีแฟนต้องขอโทษที ถ้าหากเบอร์นี้ไม่มีสัญญาณ
เร่งสู้ให้เต็มที่เอาให้เวทีสะเทือนไปเลยเด้อ

ดังด้วยนะ จะทำไม่ดัง ทำดังดังด้วย
รอสายคนโสดจากน้องเพลงครับ

บางลีลาต้องขอโทษ

โปรดทำความเข้าใจ

จึงโหลดเพลงมารอสาย
เพราะว่าเคยอกหักจากการรักคนมีแฟน
อ้อมแขนมีคนรักเขาไม่บาย
เข้าใจไหมคะแฟนชาวบ้าน
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่คุณเรียกในขณะนี้
คนมีแฟนต้องขอโทษทีถ้าหากเบอร์นี้ไม่มีสัญญา
ตั้งเข้าใจไว้เป็นแบบร็อกสายเฉพาะคนโสดเท่านั้น
คนไม่โสดขอโทษแล้วกันถ้าหากว่าฉันจะรีบวางสาย
คนโสดจะได้โทรมา
ไม่ใช่คนที่ใจดำแค่ต้องดูพฤติกรรมเพราะช้ำให้นอนช้ำใจ
โดนปูยีและปูยำใจต้องหาคนมาดามรอช้ำที่ถูกทำไว้
เพราะว่าเคยอกหักจากการรักคนมีแฟน อ้อมแขนมีคนรอขอบ๊ายบาย
ขออภัยเข้าใจไหมคะแฟนชาวบ้าน
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่คุณเรียกในขณะนี้
คนมีแฟนต้องขอโทษทีถ้าหากเบอร์นี้ไม่มีสัญญา
ตั้งค่าใจไว้เป็นแบบรอสายเฉพาะคนโสดเท่านั้น
คนไม่โสดขอโทษแล้วกันถ้าหากว่าฉันจะรีบวางสาย
คนโสดจะได้โทรมา
เพราะว่าเคยอกหักจากการรักคนมีแฟน
อ้อมแขนมีคนรักเขาบ๊ายบาย
ขออภัยเข้าใจไหมคะแฟนชาวบ้า
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่คุณเรียกในขณะนี้

ตั้งเข้าใจไม่เป็นแบบรอ
สายเฉพาะคนโสดเท่านั้น
คนไม่โสดขอโทษแล้วกัน
ถ้าหากว่าฉันจะรีบวางสาย
คนโสดจะได้โทรมา
เฮ้เฮ้เฮ้ไม่มีสัญญาณตอบรับ
จากเลขหมายที่คุณเรียกในขณะนี้
คนมีแฟนต้องขอโทษที
ถ้าหากเบอร์นี้ไม่มีสัญญา
ตั้งค่าใจไว้เป็นแบบรอ
ใส่เฉพาะคนโสดเท่านั้น
คนไม่โสดขอโทษแล้วกัน
ถ้าหากว่าฉันจะรีบวางสาย
คนโสดจะได้โทรมา
คนโสดให้โทรมา ขอบคุณค่ะ

ใช้บ้างเนอะมีเฮะด้วยนะ แต่ว่าไม่มี ค่ะ ไม่มีฮิ เป็นไง

ดูไหม เออเออ เล่นหน้าลองเล่นหน้า ลองเล่นเออ ลอง เล่นหน้าเล่นตา ไม่มีสัญญาณตอบรับ จากเลขหมายที่คุณเรียกในขณะนี้ โอ้ดีดีเลย

แค่นี้แหละลูก โอ้แทบจะเห็นด้วยกับแม่ตั๊กทุกประ
การเลยนะครับ ขออนุญาตเสริมต่อจากแม่ตั๊กหน่อยละกัน คือณตอนนี้เพลงมีทุกอย่างจริง ๆ การร้องนะครับ ลักษณะภายนอก ค่ะ
กอะไรอย่างเงี้ยคือมันมันมันมันดีหมดเลยทุกอย่าง มันเหลือแค่อย่างเดียวจริง ๆ คือเวลาร้องเพลงแล้วอยากให้สื่อสารไง
ครับพี่ไอซ์เชื่อว่าเพลงช้าเนี่ยน้องเพลงต้องสื่อสารได้ดีมากๆ แต่ว่านะตอนนี้เพลงเพลงเร็วเนี่ยพอพี่ไอซ์หลับตาเนี่ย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
ว่าถ้าสมมุติว่ามีเวลาเนี่ยร้องเพลงหน้ากระจกดู แล้วลองสื่อสารกับคนในกระจกซิว่าคนในกระจกเนี่ยรู้สึกตามเราไหมรู้สึกสนุกเหมือนเราไหมเวลาที่เราร้องเพลงสนุก แล้วหนูจะร้องเพลงสนุกแล้วมันจะสนุกยิ่งขึ้นจริง ๆ ครับ เมื่อกี้พอตอนที่พี่ตั๊กให้ทำตอนเล่นน้องร้องคนละแบบกับการที่เมื่อกี้น้องร้องตอนที่มีดนตรีจริงๆ เพลงมันสนุกเสียงมันแตะโน้ตทุกอย่างดีหมด เรารู้สึกว่าเขาร้องสั้นยาวได้เมื่อกี้มัน ครับ

ซะแล้วอะโอเคขอบคุณครับ ขอบคุณทั้งสามท่านครับ น้องเพลงมากับเพลงลูกทุ่งสนุกสนุก
และทำได้ดีจนได้เสียงชมมากมาย
คนมีแฟนต้องขอโทษที
ถ้าหากเบอร์นี้ไม่มีสัญญาณ รู้รู้

จะมากับเพลงที่ร้องยากมากสำหรับเด็กวัยนี้
น้องจะทำได้ดีแค่ไหน
ช่วงหน้ามาชมกันครับ

ใจคิดถึงเธอ
ไม่มีสัญญาณตอบรับ จากเลขหมายที่คุณเรียกในขณะนี้ คนมี
แฟนต้องขอโทษทีถ้าหากเบอร์นี้

ถึงคิวของน้องไตคุณนะครับที่มา
กับเพลงทั้งรู้ก็รักนะครับ

วันนี้มาในบทเพลงซึ้งนะครับ

เฮ้
ทั้งรู้ก็รักนะครับ
จากน้องไตรคุณ
รู้รู้เธอนั้นมีคู่ใจ ใหญ่ถึงไม่ลืมเธอ
เพราะด้วยเหตุใด ใจฉันยังพร่ำเพ้อเฝ้าละเมอ
ไม่ลืมแม้วันคืนเดือนผ่านใจฉันยังลำพึงถึงเธอ
สิ่งที่เคยสัมผัส ยังจำยึดมั่นตราตรึง ยังฝังอยู่กลางใจ
รู้รู้เธอนั้นมีเจ้าของ
มองฉันได้แต่มอง ถึง
จะอย่างไร มันก็เป็นสุขใจ สุขชั่วคราวก็ยัง ก็ยังยังดี
เสียกว่าใจฉันต้องมาลายเพราะตรม ยืนระทมคมคืน
เก็บเอาความหวานชื่นจุนเจือ ความรักแก่ดวงใจ
รักนั้นยังอยู่เต็มหัวใจ ยายนะทำไม
ถึงคงอยู่ จิตไฟฝันถึงเธอไม่ลืมเสียที
เต็มเปี่ยมด้วยความรักเธอ
รู้รู้ใจฉันมันก็รู้
ยังฟื้นสู้ความจริง
แม้จะห้ามใจ ใจฉันทำไม่รู้
เมื่อฝืนใจต้องยอมให้ใจคิดถึงเธอ
ตัวฉันต้องยินยอมแพ้พ่าย
ปล่อยใจฝันฝ่าย รักเธอไม่นาย
เต็มใจ ใจฉันพ่ายใจเธอ
รู้รู้เราต้องห้ามใจ หยุดใจรักเธอ
สุดเจ็บใจ
เราต้องแพ้พ่ายปล่อยใจรักเธอ
รู้รู้ใจฉันมันก็รู้
ยังฝืนสู้
แม้จะห้ามใจ ใจฉันทำไม่รู้
เมื่อฟื้นใจต้องยอมให้ใจคิดถึงเธอ
ตัวฉันต้องยินยอมแพ้พ่าย
ปล่อยใจฝันไฟ รักเธอไม่นาย
เต็มใจ ใจฉันพ่ายใจ

รู้ก็รักนะครับ

ที่คุณย่าพยายามป้อนเพลงชั้นครูให้กับคุณหลานนะครับ

เขาฟังฟังทุกวันเจอเจอกันบ่อยไงฮะ

ต้องมาฟังคณะกรรมการนะลูกนะว่า
จะเพิ่มเติมตรงส่วนไหนนะลูกเนาะ
พี่ไอซ์ชื่นชมมากเลยนะครับไตรคุณ
พี่ไอซ์บอกเลยว่าเพลงนี้เนี่ยทั้งรู้ก็รักเนี่ย
แม้กระทั่งนักร้องในอายุเท่าพี่ไอซ
หรือว่าโตขึ้นมากว่าไตรคุณหรือตัวพี่ไอซ์เองเนี่ย
พี่ไอซ์สารภาพตรงนี้เลยว่าพี่ไอซ์ร้องไม่ได้นะ
เพราะว่าเพลงนี้มันยากมากเลยครับไตคุณ
ช่องไฟของการออกเสียงของคำเนี่ยมันน้อยมาก

มันหมายถึงว่าลมในการที่เราจะร้องเนี่ย

มันเหมือนต้องฮึบเข้าไปแล้วค่อยปล่อยออกมาค่อยปล่อยออกมา
แล้วต้องปล่อยให้พอดีคำแล้วค่อยฮึบเข้าไปใหม่ ข้อดี
พี่ไอ้อะได้ยินคนร้องเพลงนี้หลายครั้งแล้วช่วงฮึบอะพี่ไอ้จะได้ยินเสียงแบบนี้เข้าไมค์ เงี้ยแต่ไตรคุณไม่มีเลย แต่ก็ไม่ใช่ไม่มีจุดที่หักคะแนนเลยนะฮะมีนิดหน่อย
ก็คือไตรคุณไม่มีเสียงก็จริง
แต่ว่าลมมันไปถึงตรงนั้นบางทีไม่พอ
มันก็เลยทำให้ความแข็งแรงของคำบางคำเนี่ยมันแผ่วลง
แต่พี่ไอไม่มองว่ามันเป็นปัญหาเลยสำหรับเด็กอายุเท่าไตรคุณ
เพราะว่าอย่างที่พี่ไอ้บอกว่าถ้าเป็นพี่ไอ้ร้องเองก็ร้องไม่ได้เหมือนกัน
ไตรคุณรักษาตรงนี้ไว้นะครับมันเป็นอะไรที่มีคุณค่ามากเลย
เพราะว่าไตรคุณฝึกร้องเพลงแบบนี้เขาเรียกเพลงไทยสากลร่วมสมัยแบบนี้
มันเหมือนเป็นการฝึกเพลงชั้นครู ฝึกเพลงยาก
หลังจากนี้พอไตคุณไปร้องเพลงอะไรที่มันเป็นเพลงป๊อปทั่วไปแบบเด็กวัยรุ่นเนี่ย
โอ้โหมันจะหมูหมูสำหรับไตคุณเลยจริงชื่นชมนะครับ
คือต้องบอกว่าไตคุณเนี่ยป้าตั๊กนั่งดูไตคุณแล้วป้าตั๊กก็นึกถึงตัวป้าตั๊กนะ
ว่าตอนเก้าขวบป้าตั๊กทำอะไรใช่ป่ะป้าตั๊กจำไม่ได้
แต่ในขณะที่ไตคุณก้าวกระโดดเลยนะลูกเราได้เรียนรู้เร็วกว่าคนอื่นนะลูก
แล้วคิดดูสิแล้วต่อต่อไปแต่คุณจะเป็นนักร้องที่เก่งขนาดไหน
เพราะเริ่มเร็วกว่าคนอื่น และต่อไปในอนาคตไปคุณจะต้องเป็นนักร้องที่เก่งขึ้นเก่งขึ้นเก่งขึ้นแน่นอน
แล้วป้าตั๊กแอบสังเกตแต่คุณนะเวลาแต่คุณแบบร้องเพลงแต่คุณเป็นคนที่มีความตั้งใจมากเลยนะ
อารมณ์เพลงอะไรต่างๆอะถึงแม้จะมีความเป็นเด็กอะสื่อมาถึงป้าตั๊กได้รับตรงนั้นน่ะ
อารมณ์ความรู้สึกที่ไตคุณร้องเพลงอะป้าตั๊กได้รับนะป้าตั๊กก็จะแบบคล้อยตามไปกับไตคุณเลยอะไรเงี้ย รักนั้นยังอยู่เต็มหัวใจ ยายนะทำไมถึงคงอยู่ จิตไฟ
ฝันถึงเธอไม่ลืมเสียที เพราะฉะนั้นไตคุณสัญญานะแต่คุณจะต้องขยันฝึกร้องเพลงเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะลูกนะ
เรายึดแนวผู้ชายโรแมนติกยึดแนวผู้ชายอบอุ่นไปเลยลูกเอางี้เลยก็ได้เออ
เดี๋ยวฟังพี่หอยสิแต่ว่าป้าตั๊กกับกับพี่ไอซ์เนี่ยประทับใจมากเก่งเกินอายุ
ใจถึงจริงที่เลือกเพลงแบบนี้มาร้องนะเพราะว่ามันร้องค่อนข้างยาก
พี่ขอบคุณเลยนะไตรคุณขอบคุณที่ที่ไตรคุณเป็นอย่างนี้
แต่คุณชอบในสิ่งที่ที่ตัวเองชอบจริง ๆ แล้วก็มาจากคุณย่าคุณยายคุณตา
เขาไปฟังมาแล้วเป็นแบบนี้จะได้สืบทอดตรงนี้ไป
เป็นผู้ชายอบอุ่นอย่างที่พี่ตั๊กบอก เลยยึดแนวนี้เนอะ
ทั้งรู้ก็รักถึงยากก็ร้อง
น้องไตรคุณไม่มีหวั่นอยู่แล้ว
ร้องได้ดีเกินอายุเลยทีเดียว
ช่วงหน้าถึงเวลาที่กรรมการต้องหนักใจกันอีกแล้ว
เดี๋ยวเรามาฟังผลการตัดสินกันครับ
แซคพี่เลี้ยงเป็นยังไงบ้างครับ

สำหรับเพลงนี้ผมว่ามาดีมาเต็มแล้วครับผม

ขาดแบบทางแววตาแล้วก็สีหน้าการแสดง
แล้วก็ดัดจริตจริตของ

ทางแววตาแล้วก็สีหน้าแค่นั้นเองครับผม

ทำให้ผมได้รู้จากเพลงเก่าหลายเพลงนะครับ
ซึ่งมาลื้อฟื้นความหลังครับผม

ในรอบที่สามยกที่หนึ่งนี้
ทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะครับ
วันนี้นะครับคณะกรรมการนอกจากลุ้นแล้วนะ
สองคะแนนจากคณะกรรมการต้องมาลุ้นด้วยว่า
จะมีท่านหนึ่งท่านใดใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าหรือไม่
ถ้ามีการใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่านั้น
หมายถึงคะแนนจะยกกำลังเป็นสี่คะแนน
ทีมนั้นจะเป็นฝ่ายชนะทันทีนะครับ

ลูกครึ่งอีสานใต้เป็นฝ่ายชนะ
ตอนนี้ลูกครึ่งอีสานใต้นะครับ
มีคะแนนสะสมเพิ่มอีกสองคะแนนเป็นสิบสองคะแนน
แมวแจ๋วจริงมีคะแนนสะสมอยู่ที่

เป็นกำลังใจและเอาใจช่วยเด็กน้อยทั้งสองทีมด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
พบกันใหม่ในยกหน้าครับกับร้องได้ยกกำลังซ่า
น้องเพลงเลือกเพลงที่เหมาะกับน้องมากกว่า
จึงได้รับคะแนนในยกนี้ไปครอง
ทำให้ตอนนี้ทีมลูกครึ่งอีสานใต้นำลิ้วไปเป็น

อยากช่วยเหลือประชาชนครับให้พ้นจากคนที่
ดัดจริตครับคนที่ไม่ดี เอ้า
อ้าวทำอะไรหนูอะ
บอกตรงครับยืนไม่ถึง
ไม่น่าจับมันเป็นตัวประกันเลย
หนุ่มคนนั้นก็คือฉันนี้
บักคำพานที่คนสาหยดน้ำตาแม่ทำให้แค่
บอกตามตรงว่าไม่ได้ดูอิดเลย